คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในสวนยางพารา
ที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานีนะคะ
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งถูกคนไล่ยิง
เขาก็วิ่งหนีอยู่ในสวนยาง
สามีเนี่ยถูกยิงจนเสียชีวิต
ตัวภรรยาถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
และประเด็นคือลูกของทั้งคู่อะค่ะ

ออกมาดูเห็นกับตาเลยว่าพ่อแม่ของตัวเองกำลังถูกไล่ยิงอยู่อะค่ะ

นายน้อยศรีสันงามอายุสี่สิบหกปีเสียชีวิตนะคะ
ถูกยิงหนึ่งนัดเข้าที่ศีรษะด้านขวา
ใกล้ศพมีปืนไทยประดิษฐ์เป็นของผู้เสียชีวิตตกอยู่หนึ่งกระบอก
มีมีดกรีดยางของผู้เสียชีวิตตกอยู่ด้วยค่ะ
นี่คือตัวสามีนะคะที่ถูกยิงเสียชีวิต
ส่วนตัวภรรยานางสาวมวลสาลีอายุสามสิบเก้า
ถูกยิงเข้าที่ไหล่ด้านซ้ายหัวเข่าด้านขวาอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลชายา
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตอยู่บ้านใกล้กันค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ประมาณสองร้อยเมตร
บอกว่าสองทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้มีผู้ชายสองคน
มานั่งดื่มเหล้ากับพ่อก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ดื่มเหล้ากันอยู่ในขนำกลางสวนยางพารา

พ่อก็ชวนเพื่อนชวนรุ่นพี่ในหมู่บ้าน
มานั่งดื่มเหล้าที่ขนำกลางสวนยางพาราเป็นประจำเป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งลูกสาวบอกว่าตกใจมาก
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดมากค่ะก็เลยออกไปดู
ลูกสาวบอกเห็นจะเห็นกับตาเลย
คนร้ายสองคนค่ะไล่ยิงพ่อกับแม่ที่กำลังเดินกรีดยางอยู่อะค่ะ
ตกใจมากนะคะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่กรีดยางอยู่ใกล้ใกล้กัน
ตำรวจตั้งปมสังหารเอาไว้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องธุรกิจ
เรื่องของการทะเลาะวิวาสในวงเล่าหรือว่าเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัว
วันนี้เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปที่วัดห้วยตามิงหมู่หกตำบลปากหมากอำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
เพราะว่าญาติได้นำศพของนายน้อยมาประกอบพิธีทางศาสนาที่นี่ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยได้คุยกับลูกสาวที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์นะคะ

เห็นพ่อกับแม่ถูกไล่ยิงแล้วก็พ่อถูกยิงตายต่อหน้าต่อตา

น้องก็เล่าให้ฟังแบบนี้ประมาณห้าโมงเย็นค่ะ
แม่กับย่าก็ไปตัดยางด้วยกันในสวน
ตัวลูกสาวอยู่ในบ้านหกโมงเย็น
คนร้ายกับพ่อแล้วก็เหมือนกับมีญาติของคนร้ายอยู่ด้วยค่ะ
เหมือนกับร่วมกันนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่ขนำ
ซึ่งภาพแบบนี้การดื่มเหล้ากันที่ขนำกลางสวนยางพาราเนี่ย
ลูกสาวบอกว่าเห็นบ่อยเป็นเรื่องปกติ
ก็จะมีการชวนญาติชวนเพื่อนชวนรุ่นพี่มานั่งดื่มเหล้ากัน
ทุ่มครึ่งค่ะคนร้ายไปส่งพ่อที่บ้าน
ก็ห่างจากบ้านเธอสักประมาณกิโลกว่า
พอส่งเสร็จก็กลับมานั่งดื่มเหล้าต่อ
ทุ่มครึ่งพ่อกับแม่ของเธอก็เลยออกไปกรีดยาง
คนร้ายเดินตามไปด้วยนะคะเดินตามไปเหมือนกับเมาแล้วด้วย
ทุ่มครึ่งลูกสาวบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
แล้วแม่ก็ตะโกนบอกว่าพ่อตายแล้ว
ก็เลยตะโกนเรียกคนข้างบ้านมาช่วย
พอคนร้ายได้ยินว่าแม่ตะโกนเรียกว่าแม่ตะโกนว่าพ่อตายแล้ว
คนร้ายเลยยิงใส่แม่เธอด้วยค่ะ
ตอนที่แม่เนี่ยนะกำลังอุ้มแบบช้อนพ่อขึ้นมาค่ะ
ทำให้กระสุนที่คนร้ายยิงใส่เนี่ยนะคะ
ทะลุทั้งพ่อทั้งแม่ค่ะแต่พ่อเสียชีวิตแล้วก็แม่สาหัสนะคะ
หนูกับแม่หนูก็ไปตัดยางแล้วเขาก็ไปเดินตามพ่อหนู
แล้วเขาก็คุยกันปกติแล้วก็ประมาณสามทุ่มครึ่งอะ
ก็ได้ยินเสียงปืนดังค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงแม่หนูบอกว่า
พ่อตายแล้วแล้วก็ตะโกนเรียกคนข้างบ้านให้มาช่วย
แล้วทีนี้คนร้ายก็แม่ก็ซัดมีดตัดยางใส่คนร้าย
แล้วก็คนร้ายก็ยิงยิงยิงแม่แบบรัวรัวเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็
คนร้ายก็ไปเอารถแล้วก็หนีออกไปเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับลูกสาวของผู้ตายได้โพสต์
น้องโพสต์นะครับบอกว่าพ่อยังไม่ได้ทำเลยนะ
ทำไมพ่อรีบไปจากน้องจังไม่มีพ่อแล้วแม่จะอยู่กับใคร
ของขวัญที่พ่อจะให้ปีใหม่พ่อทำไมไม่อยู่วันเกิดน้องก่อน
น้องรักพ่อน้องจะเป็นเด็กดีน้องจะไม่ดื้อ
คนที่ยิงพ่อไม่ต้องกลัวถูกประหารแน่นอน
นี่ฮะน้องก็แทนตัวว่าน้อง ค่ะ นะฮะนี่ลูกสาวโพสต์นะครับ
แล้วก็บอกว่าคิดถึงคนบนฟ้าแฮชแท็กน้องรักพ่อ
น้องจะไม่ทำให้พ่อผิดหวังนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับลูกชายของผู้ตายด้วยนะครับ
ซึ่ง ก็มีความ สนิทสนมรู้จักมักคุ้นกับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุนะ
เพราะว่าเขาโตมาด้วยกันเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก
นะมีอะไรไม่สบายใจเนี่ยยังปรึกษากัน
ยังโทรหากันอยู่บ่อย อืม
นี่ฮะน้องบอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้สองวันเนี่ย คนร้ายเนี่ยยังโทรศัพท์มาหาเขาเลยนะฮะ
ขณะนั้นเกณฑ์ทหารอยู่ที่ชนบุรีนะคนร้ายเนี่ยโทรมาแล้วก็พูดทำนองว่า
เออติดทหารเหรอ ถ้า มึงติดทหารเนี่ยเดี๋ยวกูจะติดตารางให้ดูอะไรประมาณอย่างนี้
ทีแรกน้องเขาบอกเอ๊ะสงสัยพูดเล่นหรือเปล่า เราก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าเราติดทหารแต่เดี๋ยวเขาจะติดคุกติดตารางเนี่ยแต่ที่ไหนได้ครับ
มาก่อเหตุกับพ่อเขานะอยู่บ้านก็กินข้าวหม้อเดียวกันนอนด้วยกัน
ไม่คิดว่าทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้นะครับไม่คิดเลยว่า จะเกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
แล้วก็คิดว่าเหตุการณ์นี้คนร้ายเนี่ยน่าจะก่อเหตุก็เพราะว่า น่าจะเสพยาเสพติดแล้วก็เมายา
คุณผู้ชมคะสุดท้ายแล้วเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะคนร้ายมอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
นายวีรพงศ์สาลีอายุยี่สิบห้าปีค่ะนี่ค่ะไปมอบตัวกับตำรวจ
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรโมถ่ายนะคะเจ้าตัวรับสารภาพว่าที่ทำไปเพราะเมา
ทำไปเพราะมึนเมาแล้วผู้ตายพูดจาไม่เข้าหูเลยเอาปืนยิงไปนัดหนึ่งจนผู้ตายเสียชีวิต
พอภรรยาของผู้ตายตะโกนร้องให้ช่วยก็เลยหันไปยิงภรรยาของผู้ตายด้วย
คือยิงจนหมดแม็กซ์อะแล้วก็หนีไปแต่ภรรยาบาดเจ็บสาหัสนะคะ ครับ
อาวุธที่ใช้ก็คือซื้อมาโดยผิดกฎหมายอะค่ะปืนที่ใช้ในการก่อเหตุซื้อมาสองหมื่นกว่าบาท
คนร้ายก็มอบให้กับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
แต่ว่านายวีรพงศ์คนร้ายคนนี้เนี่ยพอไปดูประวัติแล้ว
ก็เคยถูกดำเนินคดีข้อหาบุกรุกแพ่วถางป่า
เป็นเหมือนกับคนที่พ่อแม่ไม่ได้ไปแจ้งเกิดด้วยอะค่ะไม่มีชื่อในทะเบียนราชด้วยซ้ำนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะนำตัวคนร้ายไปแถลงข่าวที่สภ.พุนพินแต่เจ้าตัวปฏิเสธที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ